แล้วก็ช่วงเย็นก็ปั่นจักรยานเส้นทางเดิมไปกลับ
วันที่สิบเก้าเนี่ยไม่ได้สังเกตอะไรสังเกตแต่กลิ่น
ได้กลิ่นอย่างเดียวว่ากลิ่นมันเหม็นสาบเหมือนเหมือนมีอะไรเสียของเน่า
พอวันที่ยี่สิบเนี่ยพี่ก็วิ่งเหมือนเดิมอีก
แต่ว่ายี่สิบเนี่ยพี่เริ่มเริ่มเริ่มมองเห็นกระเป๋า

แต่ไม่ได้ไม่คิดอะไรมากเข้าใจว่าเขาโยนทิ้งหล่นทิ้งของ
หรือเป็นของอาจจะเป็นของของพวกยาเสพติดอะไรหรือเปล่า
ก็ยังไม่อยากยุ่งเผื่อเขาจะมาเอาคืนอะไรของเขาใช่ไหม

ช่วงเย็นก็วิ่งก็วิ่งเหมือนเดิมวิ่งออกกำลังกาย
ก็ยังมองกระเป๋าอันนี้อยู่ กระเป๋านี้ก็ยังปิดอยู่

พอมาวันที่ ยี่สิบเอ็ด พี่ก็พี่ก็ยังวิ่งวิ่งออกกำลังกายช่วงเช้าหกโมงครับ
แต่วิ่งวิ่งไม่นานก็วิ่งแล้วไปวิ่งกลับก็ยังเห็นกระเป๋านี้อยู่
แล้วตกเย็นก็ปั่นจักรยาน ก็มองกระเป๋าใบนี้
แต่ช่วงที่เริ่มสังเกตก็คือกระเป๋านี้เขาเริ่มเขาเริ่มซิปเขาเริ่มแตก
แตกนิดนึง ที่ปลายปลายหัวมุมเป้ครับ
แต่ก็ไม่คิดอะไรแต่คิดแล้วว่าในนี้มีอะไรแน่นอนแล้ว
แต่ไม่คิดว่าจะอะไรขนาดนี้
พอวันที่ ยี่สิบสอง ก็พี่ก็ปั่นจักรยานอยู่เหมือนเดิม
เช้าวิ่งก็เจอก็เจอเป้เนี่ยแต่คราวนี้รอบเนี้ยเป้เขาเขาเริ่มปิ้น
ปลายปลายเป้เขามีถุงพลาสติกสีดำปิ้นออกมาครับ

แต่ส่วนคนเก็บขยะเป็นเป็นของทางทางมินบุรีฮะ
คนกวาดขยะก็กะว่าจะบอกเขาว่าช่วยสังเกตเป้นี้ให้หน่อย
แล้วก็มีอะไรก็แจ้งเจ้าหน้าที่เข้าไป
จังหวะคิดอย่างเดียวแล้วก็วิ่งกลับบ้านไปอาบน้ำทำงาน
พอตกเย็นก็มาปั่นจักรยานก็เห็นเป้ไปนี่แหละ
ก็นั่งลังเลใจอยู่สักวันสักชั่วโมงสองชั่วโมงครับ
คุยกับเพื่อนในกลุ่มเฮ้ยไป ไปดูเป้นี้หน่อยว่ามันมีอะไรในเป้แน่นอน
เพราะว่ามันมันหลายวันแล้วแล้วก็อย่างมันเน่ามันมีกลิ่น

ขี่มอไซค์เมื่อคืนกันมาสองทุ่ม มาตรงที่เกิดเหตุนะครับ
พอที่เกิดเหตุปุ๊บเราก็ เอ่อเห็นกระเป๋าเนี่ยก็ดมๆลงเฮ้ยใช่เว้ยกลิ่นเหม็นเน่าไม่รู้มีในนี้แน่นอนอาจจะเอาซากสัตว์ซากอะไรฝังไว้ในนี้อะไรเปล่าแล้วพี่ก็เลยโทรเข้ามูลนิธิร่มไทรฮะประสานกับน้องเขาที่ที่มูลนิธิให้มูลนิธิจัดลูกข่ายมาที่เกิดเหตุนะครับ
พอน้องโอโซนมาถึงที่เกิดเหตุก็เราก็ทำการขยับเป้ไปเนี่ยจากตำแหน่งที่เราเห็นมุมมุมมุมด้านด้านขวา ขยับมาอยู่ตรงประมาณช่วงนี้เมตรหนึ่งเพื่อให้มันสะดวก เราก็เลยเอากรรไกรอะฮะกรรไกรพร้อมกับถ่ายวีดีโอไว้เริ่มต้นเลยคือเราป้องกันตัวเราเองด้วยถ่ายวีดีโอว่านี้เราจะทำการเปิดนะเผื่อข้างในมีอะไรเราก็เอากรรไกรตัดตัดถุงเนี่ยมีสองชั้น
ถุงดำ พอเราเปิดชั้นชั้นนอกปุ๊บเนี่ยกลิ่นเริ่มแรงขึ้น พอเรากรีดชั้นในปุ๊บ ตัดชั้นในเนี่ยเราเจอเส้นผม ยังไม่เจอเส้นผมมันมีมันมีถุงมันมีอันนั้นนะฮะไอ้ผ้าเช็ดตัวห่อห่อหัวไว้อยู่
เราลองขยับดึงดึงผ้าเช็ดตัวออกเราเจอเส้นผม เส้นผมพร้อมกับหูคน เราก็เลยหยุดหยุดการหยุดการเปิด เพราะว่า ตรงนี้เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ละ
พี่ก็เลยบอกน้องเขาว่าเบรกแล้วเรียกเจ้าหน้าที่สอนอมีนบุรีมานะครับ คราวนี้ก็ เราก็ รอรอร้อยเวรมาครับนะฮะแล้วก็
เวรก็ผู้กองสุวิมลเข้ามาที่เกิดเหตุก็ประมาณสองทุ่มสี่สิบกว่าสองทุ่มครึ่งสองทุ่มสี่สิบกว่าผู้กองมาถึงปุ๊บก็ขอเปิดหน่อยนึงขยับไปนิดนึง
คราวนี้พอเปิดมาปุ๊บเราเจอคอที่ถูกตัด ถูกตัดนะฮะก็คือพอถูกตัดปุ๊บเนี่ย ผู้กองก็บอกหยุดก่อน รอพอถอละเพราะว่าขั้นตอนคงจะต้องไม่เหนื่อยแล้วเพราะแล้วช่วงระหว่างนั้นเราทำการ search หา search หาชิ้นส่วนที่เหลือเพราะว่าเราเจอหัวเจอหัวก็น่าจะมีตัวมีขาอะไรใช่ไหมเราก็ไปเจอไอ้เจ้ากระสอบสองกระสอบนั่นแหละที่ที่อยู่ตำแหน่งห่างจากกระเป้เนี่ยประมาณสักสามเมตร เราลองขยับขยับดูพอเรากดปุ๊บมันมีฟองอากาศดัน
แล้วมีกลิ่น เราก็เลยวินิจฉัยเราก็เลยวินิจฉัยว่าเนี่ยมันมีชิ้นส่วนแล้วน่าจะเป็นน่าจะเป็นศพ
ทั้งหมดมีสี่จุดนะ จุดที่หนึ่งที่เราพบศีรษะเนี่ยเป็นเป้เนี่ยเป็นจุดที่หนึ่งครับตำแหน่งนี้ นะครับ
เป้ พบศีรษะใช่ครับเป้สีดำ ศีรษะอยู่ถูกต้องครับ แล้วไปตำแหน่งที่สองเราอยู่ด้านนู้น จุดนี้เป็นจุดที่พบ สีดำก็มีศีรษะ
ตำแหน่งที่สองก็จะห่างจากจุดแรกนะคะ ประมาณ สองถึงสาม เมตร จะถูกจะถูกอยู่ตรงนี้คู่กันสองกระสอบนะฮะสองกระสอบ อันนี้จะเป็นลำตัวกับช่วงโคนขาน่องน่องบนคู่นะฮะ เสร็จแล้วเราไปเจอจุดที่สามอยู่ด้านใน ด้านในเป็นมือมือทั้งสองสองมือสองขา หลังสายไฟนะฮะช่วงนั้นแหละครับใช่ ด้านในตรงหลังสายไฟ นั้นใช่ไหมคะ
นะฮะ คือเท่าที่พบเนี่ยมันก็อยู่ห่าง กันไม่ไกล ลักษณะเหมือนโยนเข้ามา ละแวกนี้แหละครับ ไม่ไกล อันนี้พี่ว่าถ้าเป็นตัวอย่างที่ผู้การว่าเนี่ยผู้การบอกว่าน่าจะเป็นการยกขึ้นมามามาอำพรางมากกว่าเพราะว่าถ้าถ้าการที่จะโยนอย่างนี้มันลงเนี่ย ยากมันไกลหนัก นะครับครับ โอเคหลังจากจุดนี้ล่ะคะพี่มีจุดไหนอีกไหมคะ พอเราพบแล้วเราขาดเราขาดแขนกับขานะฮะเราก็ เดิน เดินมาตำแหน่ง

บาดแผลจากการหั่นเนี่ยก็น่าจะมีประสบการณ์ในการ ในการหั่นในการแล่

ที่ใกล้เคียงนะครับเราจะได้จะได้พิสูจน์ ทราบตัวบุคคลนะครับ
ที่สูญหายแล้วก็ที่ที่ที่ผู้เสียชีวิตครับ
เอาว่าเรือนายจะบุกไหวนะครับ
โดยที่สุดหายและอุดเสียชีวิตครับ
อิสระรมุมไหวที่เราจะพาไป
เพื่อนลาก่อนแบบนี้
เกี่ยวกับคนที่รัก
ในกรุณารภรรยากาศ